พูดคงไม่ได้เป็นข่าวช็อกโลก
คือเมื่อคืนที่ผ่านมาตามเวลาของอังกฤษ
คุณผู้ชมเขาก็มีเกมการแข่งขันของฟุตบอล
ผลเนี่ยมันเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่ง
เหตุการณ์นี้นายวิชัยศรีวัฒนประพาประธานสโมสร
หลังจบเกมปุ๊บขึ้นเฮลีคอปเตอร์
ตามรายงานข่าวนะบอกเป็นฮอของนายวิชัย
ขึ้นจากสนามออกไปบริเวณลานจอดรถ

ถูกต้องเพลงประมาณสักหนึ่งนาทีนิดเองคุณผู้ชม
แล้วก็เกิดไฟลุกท่วมอย่างหนัก
คนที่อยู่บริเวณตรงนั้นเนี่ยต้องวิ่งหนี
เพราะว่ามันมีเศษซากของฮอกระจัดกระจายอยู่

แต่เรายังไม่สามารถยืนยันเรื่องของคนบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตได้

สื่อบอกว่านายวิชัยขึ้นไปกับฮอนลำนี้
คือเขาบอกว่าเขาเห็นกับตาตอนที่จบเกมปุ๊บ
มีผู้บริหารของสโมสรขึ้นไป

เพราะว่าและภาพที่คนที่ดูเกมนี้เห็นคือ
นักข่าวที่นั่งอยู่ในสนามเนี่ยด้านบนเนี่ย
เขาชี้ว่าเนี่ยเสียวิชัยเดินขึ้นฮอไปแล้ว
แล้วมีภาพฮอกำลังที่จะขึ้นออกจากสนามไปนะครับ

ลิคอปเตอร์ลำนี้เนี่ยร่วงลงมาก่อนจะระเบิดและไฟลุกท่วม

หลังจากเกมจบเลสเตอร์เสมอกับเวสแฮมหนึ่งประตูต่อหนึ่ง
เรื่องต้นตามรายงานข่าวของสื่ออังกฤษ
สื่อต่างประเทศหลายสำนักตอนนี้บอกว่า
ฮอลำนี้มีคุณวิชัยศรีวัฒนประพาเจ้าของสโมสร
เลเตอร์ซิตี้และผู้อำนวยการกีฬาของเลเตอร์ซิตี้
พร้อมกับนักบินสามคนโดยสารไป
เปลวเพลิงอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะฮะ

ขณะที่ตำรวจเองรถพยาบาลเองรถดับเพลิงเอง
ก็มุ่งหน้าไปยังจุดเกิดเหตุหลังจากที่มันเกิดขึ้นมา
แล้วเพลิงก็ค่อยสงบลง
ตามรายงานข่าวบอกว่าฮอเสียหายทั้งลำ
รถพยาบาลก็วิ่งออกจากสนาม

จากการสอบถามผู้เห็นเหตุการณ์บอกว่า
ฮอลำนี้ออกบินออกไปแบบปกติ
สักประมาณสองร้อยเมตรคุณผู้ชม
อันนี้คือภาพจำลองเหตุการณ์เป็นกราฟิก
คุณผู้ชมเห็นดูในสนามนะฮะด้านสักประมาณ

นะฮะแล้วก็ตรงนั้นมีแฟนบอลมีคนเขาอยู่จำนวนนึง
แล้วก็ซากของฮอมันกระจัดกระจาย
คนก็ต้องวิ่งหนีแล้วเพลิงมันก็ลุกไหม้ขึ้นมา
แล้วมีรายงานบอกว่าผู้รักษาประตูของทีมเลสเตอร์เนี่ย
พอได้ยินว่าฮอระเบิดวิ่งออกไปดู
แล้ววิ่งกลับมาร้องไห้แบบตกใจกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
อันนี้เป็นภาพกราฟิกที่เราให้คุณผู้ชมได้เห็นว่า
จุดที่ฮอตกลงไปอยู่ตรงไหน
ทีนี้มาดูเหตุการณ์กันหน่อยเขาบอกว่าผู้เห็นเหตุการณ์เนี่ยยังให้ข้อมูลอีกว่า
คือมันมีพื้นที่ที่ห้องรับรองนะฮะที่อยู่บริเวณด้านหน้าเนี่ยมันก็เงียบสงบเลย
แล้วก็เป็นเสียงไซเลนเสียงฮอเสียงอะไรเต็มไปด้วยผู้คนมากมายแล้วก็ร้องไห้อยู่ตรงนั้นนะครับ
เป็นประธานสโมสรชาวไทยก็ถือว่าคนไทยเป็นสโมสรเป็นเจ้าของสโมสรนะฮะ
พวกเขาเนี่ยขึ้นเครื่องออกไปจากสนามแล้วจะเดินทางกลับที่พักหลังจากจบเกมในบ้าน
ทุกครั้งก็จะเป็นแบบนี้เป็นประจำนะครับฮอลำนี้สภาพก็ปกติตอนบินออกไปก็ปกติดี
ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น

เมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมามีนายวิชัยโดยสารอยู่ด้วย
รวมทั้งจอห์นรักกินเป็นผู้อำนวยการกีฬาของสโมสรและนักบิน
แต่บางสื่อก็รายงานเพิ่มเติมว่าในฮอลำนี้มีครอบครัวของนายวิชัยโดยสารรวมอยู่ด้วย
แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้เราต้องรอให้ทางสโมสรให้ทางสื่อของอังกฤษ
เขารายงานอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง
เพราะตอนนี้มันช่วงสักประมาณตีสองตีสามของอังกฤษต้องรอให้สว่างก่อน
แล้วก็ตีห้าที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ทางทีมสโมสรของเขาเนี่ยก็บอกว่าเดี๋ยวรอนะ รอรายงานอย่างเป็นทางการอืม
เดี๋ยวจะมีการแถลงข่าวอย่างแน่นอน
ค่ะ แล้วเรื่องเหตุการณ์นี้ก็มีสื่อต่างประเทศเนี่ยให้ความสนใจแล้วก็มีการรายงานออกมากันอย่างหลากหลาย
ก็บอกว่าเฮลิคอปเตอร์ลำนี้เป็นเฮลิคอปเตอร์ขนาดแปดที่นั่ง
แต่ว่าเกิดร่วงหล่นลงมากระแทกพื้นจนระเบิดขึ้น
แล้วก็ระบุว่ามีนายวิชัยศรีวัฒนประภาประธานสโมสรอยู่บนเครื่องด้วย
ส่วนนายอายวัฒน์ศรีวัฒนประภาบุตรชายของนายวิชัย

ชี้แจงผ่านเว็บไซต์ออกมาระบุแบบนี้คุณผู้ชม
บอกว่าเรากำลังช่วยเจ้าหน้าที่ตำรวจ
และหน่วยฉุกเฉินในการรับมือเหตุการณ์
และทางสโมสรจะออกแถลงการเพิ่มเติมเมื่อได้รับข้อมูลมากขึ้น
โดยยังไม่ยืนยันว่ามีใครโดยสารอยู่ในฮอ
และมีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้หรือไม่
และจะมีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการในวันนี้
อย่างที่บอกไปเหตุการณ์มันเกิดสักประมาณตีสองตีสามบ้านเรา
กว่าจะมีการแถลงออกมาคาดว่าอาจจะเป็นช่วงบ่ายเดี๋ยวรอชม
คือตอนนี้มันมีรายงานข่าวออกมาจากสื่อต่างประเทศหลายสำนัก

คือดิฉันเองพยายามที่จะโทรสอบถามไปที่ลูกชายของเสียวิชัย

ถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้าออกมาจากปาก

จากนักฟุตบอลในทีมเลสเตอร์กันหน่อยนะคะ
อย่างเจมี่วาดี้กองหน้าตัวเป้าของทีมเนี่ย

เพื่อให้เหตุการณ์นี้ผ่านพ้นไปด้วยดี
แล้วขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ

ก็มีการโพสต์บนทวิตเตอร์ด้วยนะคะ
โพสต์คลิปที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์จากผู้สื่อข่าว

พร้อมกับอีโมจิภาวนาขอให้ปลอดภัยค่ะ

คุณซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง
ก็ร่วมเดินทางไปชมด้วยนะเนี่ย
ไปพร้อมกับคุณดัชกรทองเหลาก็ร่วมเข้าชมด้วย
ซึ่งหลังจากที่ชมเสร็จคุณซิโก้ออกมาก่อน
ออกมาก่อนสักประมาณสิบนาที
โดยสารมากับรถตู้ของทีมเนี่ยนะคะ

คุณซิโก้ก็บอกว่าภาวนานะขอให้ทุกคนปลอดภัยค่ะ
ใช่เพราะว่าคุณซิโก้เดินทางไปพร้อมกันกับพนักงานของบริษัทสปอร์ตฮีโร่

หลังจากที่พานักฟุตบอลเยาวชนไปร่วมซ้อมกับทีมเลสเตอร์
แล้วก็ออกจากสนามไม่กี่นาทีหลังจากที่พอออกไปปุ๊บ

ตอนนี้ก็มีหลายสื่อเริ่มมีการนำเสนอข่าวนี้
ทีนี้พาคุณผู้ชมมาดูประวัติของเสียวิชัยกันหน่อย
คนในวงการธุรกิจจะรู้จักกันดี
นายวิชัยศรีวัฒนประพาอายุหกสิบปี
มีบุตรธิดารวมสี่คน
นายวิชัยเป็นนักธุรกิจชาวไทยที่มีผลงานในการบริหารธุรกิจมากมายครับ

ว่าคนไทยสามารถเป็นเจ้าของทีมฟุตบอลระดับโลกขนาดนี้ได้
คือคุณวิชัยเข้าไปซื้อกิจการในปี สองพันห้าร้อย
เป็นช่วงแรกเนี่ยคุณวิชัยถือหุ้นอยู่ ห้าสิบเอ็ด
ก่อนจะเข้าไปถือหุ้นแบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลยในปีเดียวกัน
แล้วก็มอบหมายให้คุณอายวัฒน์ศรีวัฒนประพาลูกชาย
รับหน้าที่ดูแลและบริหารจัดการทีม
ตำแหน่งของคุณอายวัฒน์ก็เป็นรองประธานสโมสรนะครับ
ข้อมูลจากนิตยสารฟอล์ฟระบุว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ คือปีที่แล้วเนี่ย
คุณวิชัยเป็นมหาเศรษฐีที่มีทรัพย์สินมากที่สุดอันดับที่สี่ของประเทศไทย
มีทรัพย์สินทั้งหมด สี่พันเจ็ดร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือราว หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน ล้านบาทนะครับ
ตามที่เรานำเสนอข่าวไปเราต้องรอให้ทางสโมสรแถลงข่าว
รอให้ทางสื่อของอังกฤษแถลงข่าวอย่างเป็นทางการ

คุณวิชัยแล้วมีใครอีกโดยสารไปกับฮอนลำนี้จริงหรือไม่
แล้วจะมีคนบาดเจ็บหรือเสียชีวิตมากน้อยเพียงใด
รวมทั้งคุณวิชัยปลอดภัยดีหรือเปล่า

เราจะอัปเดตให้ฟังทันทีเมื่อมีรายงานเข้ามา
นอกจากจะรอฟังอย่างเป็นทางการจากการแถลงข่าวของสโมสรแล้ว
เดี๋ยวต้องรอฟังจากครอบครัวของทางเสียวิชัยด้วยนะคะ
ว่าที่สุดแล้วเสียวิชัยโดยสารไปกับฮอลำนี้จริงหรือเปล่า
แล้วก็ล่าสุดท่านเป็นอย่างไรบ้างนะ
ตอนแรกบอกมีแค่สามคนคือมีเสียวิชัย
อันนี้ก็ยังไม่ทราบว่าในฮอลำนี้มีกี่คนกันแน่
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่บอกไปเดี๋ยวเรารอฟังการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการ
ตอนนี้ยังไม่มีการแถลงออกมาใดๆทั้งสิ้นภาวนาให้ทุกคนปลอดภัย
ใช่รวมทั้งเรื่องของสาเหตุที่ทำให้ฮอลำนี้ขัดข้องและตกเป็นเพราะอะไร

หลังจบเกมคุณวิชัยก็จะโดยสารฮอลออกไปจากสนามอยู่แล้ว
แล้วสภาพฮอเองก็ยังคงใหม่เอี่ยมอย่างที่คุณผู้ชมเห็น
แล้วออกไปเพียงแค่หนึ่งนาทีเองจากสนามแล้วก็ตกลงแค่หน้าสนามเองนะ
เอาล่ะสุดท้ายก็ภาวนาให้ทุกคนปลอดภัยแล้วก็เสียวิชัยปลอดภัยด้วยนะคะ
สำหรับเรื่องของการบริหารงานนะคะ
หลายปีนะ หลายปีที่สโมสรนี้ไม่เคยได้แชมป์เลยสุดยอดมาก
แล้วขึ้นมาแบบอันดับท็อปขนาดนี้ได้นี่สุดยอดมากเลย
แชมป์เลย ค่ะ อ่า เราอัปเดตให้ฟังกันเรื่อยๆในส่วนของรายการเราด้วยแล้วก็ตลอดทั้งวันด้วยนะคะ